ความคืบหน้าเหตุการณ์ที่ไปเจอโครงกระดูกของมนุษย์
ที่เป็นผู้ชายที่อุบลรัชธานีเมื่อวานนี้เขาไปเจอกันใช่ไหม

ค่ะอ่าแล้วก็มีตำรวจนะฮะ
มาดูศพแล้วบอกว่าอ๋อนี่น้องชายผมนี่

ตรงนี้นะฮะเป็นพื้นที่กำแพงหลังโรงงานร้างแห่งหนึ่ง
ที่ตะมนต์โพชัยอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับสพพิบูลมังสาหารมาตรวจสอบ
หลังจากมีคนเลี้ยงวัวเนี่ยบอกว่าสุนัขนี่มันไปคาบหัวกระโหลกมนุษย
ออกมาจากป่าต้นยูคาลิปตัส นี่พอมาตรวจสอบนี่โอ้โห ใช่ค่ะ
เป็นโครงกระดูกแล้ว แต่มันมีพวกเสื้อพ่งเสื้อผ้า
รองเท้าผ้าใบอยู่นะฮะ ร้อยตำรวจเอก ร้อยตำรวจตรีเอกนรงธารบุตรนะฮะ
เป็นตำรวจสังกัดกองกำกับการสืบสวนของกองบังคับการตำรวจภูทร
จังหวัดอุบลรัชธานีเนี่ยพอรู้ข่าวก็มาดูศพนะฮะ
และยืนยันว่านี่ต้องเป็นสุเทรนธารบุตรอายุสามสิบหก
เป็นน้องชายของเขาแน่หายตัวไปจากบ้านที่ตำบลแสนศุกร์ที่อำเภอวาดินชำราบ
ตั้งแต่ช่วงค่ำห้ามีนาคมถามว่าทำไมถึงมั่นใจว่าใช่
ก็นี่มันโอ้โหโครงกระดูกหมดเลย ร้อยมตรีเอกนรงค์บอกว่าที่มั่นใจเนี่ย
เพราะตามหาน้องมาตลอดหนึ่งเดือนแล้วจำเสื้อผ้าที่เจออยู่แถวโครงกระดูกได้
เสื้อยืดแขนยาวสีดำกางเกงขาสั้นลายพราง
แล้วเมื่อสักครู่นี้รองเท้าผ้าใบสีขาว ค่ะ
แล้วก็จำตำหนิที่ศีรษะของศพได้ตรงที่เป็นกระโหลกอะ
มีกลุ่มผมสีขาวคล้ายผมงอกจำได้
เพราะเขาเป็นคนตัดผมให้น้องชายเป็นประจำ
พี่ชายตั้งข้อสงสัยว่าคนที่ก่อเหตุ
เป็นภรรยาของน้องชายกับลูกเลี้ยงของน้องชายหรือเปล่า
เพราะสองคนนี้หายออกไปจากบ้านไปในวันเดียวกับที่น้องชายเขาหายตัวไปเลยนะฮะ
ท่านผู้ชมครับพี่ชายของพี่ตายเนี่ยมีหลักฐานสำคัญที่ทีมข่าวของเราก็ได้เห็นด้วย
บอกว่านี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดช่วงเย็นเย็นห้ามีนาคมนี่ฮะ
นี่จะเห็นกลุ่มวัยรุ่นสามสี่คนที่เป็นเพื่อนของยูฟ่า
ยูฟ่าชื่อจริงคือนายทิติสันสิงคิบุตรอายุยี่สิบปี
เป็นลูกเลี้ยงของผู้ตาย ของนายสุเทน พาเพื่อน มารุมทำร้ายนายสุเทนที่หน้าบ้าน
นี่จังหวะตรงนี้นะฮะ นายสุเทนนี่ก็ถือมีดออกมาไล่ฟันกลุ่มลูกเลี้ยงกับเพื่อนของลูกเลี้ยง
นี่เห็นไหมฮะกลุ่มวัยรุ่นพวกนี้ก็หนีกระเจิงกันไปเลย
พี่ชายของผู้ตายบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือน้องชายของเขาเนี่ยไปทุบตีภรรยา
ภรรยานี่ชื่อจริยาหารศาลอายุสามสิบแปดคบกันได้สองปีคบหาอยู่กินกันสองปี
จริยาก็เลยโทรไปบอกลูกชายก็คือทิติสันเนี่ยให้มาช่วย
ทิติสันหรือว่ายูฟ่าพอรู้ว่าแม่เนี่ยถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายก็พาเพื่อนมาด้วย สามสี่ คน
มารุมทำร้ายสุเทนเพื่อล้างแค้นแทนแม่ สุเทนเนี่ยตอนนั้นก็เลยคว้ามีดยาวเนี่ยออกมาไล่ฟัน
กลุ่มลูกเลี้ยงกับเพื่อนก็วิ่งหนีกระเจิงตามกล้องวงจรปิดที่เห็น จากนั้นอีกหนึ่งชั่วโมงนะวันที่ห้ามีนาคมนะฮะ
ยูฟ่าเนี่ย ให้จริยาที่เป็นแม่เนี่ยโทรมาบอกสุเทนลักษณะโทรมาหลอกบอกให้ออกไปเจอกันที่ซอยหลังวัด
วัดป่าจังกาจิตในอำเภอวารินชำราบห่างจากบ้านประมาณสามกิโลเมตร สุเทนเขาก็เหมือนกับเอ้าเมียโทรมาตาม ก็เลยออกไป
พอไปถึงก็เจอในโบ๊ทเพื่อนของยูฟ่าใช้ไม้ไล่ตีจนล้มลงแล้วนายยูฟ่าเนี่ยก็ใช้มีดเนี่ยมาแทงแทงเข้าที่ด้านหลังเนี่ยสี่แผล จนเขาเสียชีวิต
จากนั้นกลุ่มของลูกเลี้ยงเนี่ยคือยูฟ่าเนี่ยก็ขี่จักรยานยนต์ไปเอารถกระบะแล้วก็เอามาขนร่างนายสุเทน
ทิ้งที่ป่าที่เป็นป่าหลังโรงงานร้างนะฮะในจุดที่เจอโครงกระดูกอะครับ

นี่นะฮะที่พี่ชายเขาเล่าไว้นะครับ
ขี่รถไปมันไม่น่าจะทำขนาดนี้ขนาดทะเลาะกันเฉยคิดว่าคงทะเลาะกันเรื่องหึงหวงนี่แหละ

ซึ่งตำรวจก็ได้ข้อมูลมาจาก
กลุ่มผู้ต้องหาที่จับกลุ่มได้บางคนนะครับ
เพราะว่าสพวรินชำราบเนี่ย พอทราบข้อมูลต่างๆขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ต้องหาสี่คนนะครับ
แน่นอนว่าก็มีภรรยาของผู้ตายซึ่งตอนนี้ยังหลบหนีนะฮะ
นางสาวจริยาหารศาล มีลูกเลี้ยงของผู้ตายซึ่งก็ยังหลบหนีอยู่เหมือนกัน
นายธิติสันสิงคิบุตรอายุยี่สิบหรือว่ายูฟ่า
อีกสองคนนี่คือเพื่อนของยูฟ่าก็คือจุลเดชใกล้ฝนหรือว่าโบ๊ทอายุ ยี่สิบเอ็ด
กับเรืองศักดิ์หรือว่าสายฟ้าอายุ๒๑
เจ้าหน้าที่เนี่ยได้ตัวตั้งแต่เย็นเมื่อวานนี้นะฮะ
คือชุดสืบสวนสพวารินชำราบเนี่ย
ไปจับสายฟ้าหรือว่านายเรืองศักดิ์ได้ที่ค่ายสรรพสิทธิประสงค์
มณฑนทหารบกที่ยี่สิบสองเนื่องจากสายฟ้าตอนนี้เกณฑ์ทหารอยู่

จับได้ก็เอาไปค้นหาหลักฐานสำคัญพวกรถจักรยานยนต์ของผู้ตายที่ขี่ไปจะไปหาเมียในคืนวันนั้น
สรุปเนี่ยรถจักรยานยนต์ถูกแยกชิ้นส่วนเกือบทั้งคันนะฮะ แทบไม่เหลือความเป็นจักรยานยนต์นะ นะฮะ
ผู้ต้องหาอีกคนนึงคือในโบ๊ทหรือว่าจุลเดชตำรวจเนี่ยเรียกตัวมาตั้งแต่เมื่อคืน
สอบทั้งคืนสุดท้ายเจ้าตัวยอมรับสารภาพว่าร่วมกันก่อเหตุจริง
คนที่ทำให้เขาตายเนี่ยคือลูกเลี้ยงคือนายยูฟ่าที่ใช้มีดแทงเขา

อ่า ครับ

มีส่วนร่วมยังไงบ้างครับจะปฏิเสธอะไรไหม

เราได้เอาไม้ไปทำร้ายเขาก่อนจริงไหมหรือว่ายังไง

ทำไมเราถึงตีเราแค้นอะไรเขาอะครับ
ไม่มีอะไรครับคืออันนี้เฉย
เขาทำร้ายร่างกายเราก่อนหรือว่ายังไง

คือจังหวะนั้นคือแค่ตีเฉยครับ
เราเป็นคนเริ่มตีเขาแล้วเราตีเขาไปกี่ครั้งยังไงบ้าง

ตรงขาแล้วก็แขนแล้วก็หลังครับแล้วก็ตรงแถวเอวเอว

แล้วคนที่แทงแล้วเป็นใคร ใครเป็นคนแทง

ตอนที่ตีเขาเขาร้องขอชีวิตไหม

ก็ อยากจะขอโทษเขาครับรู้สึกผิดครับผม
เพราะว่าตอนนั้นผมไม่ได้ตั้งใจจริงครับ
คือตอนนั้นผมรู้เท่าไม่ถึงการด้วย
แล้วก็แบบถ้าเป็นไม่ได้อยากจะขอคำมาครับ
เพราะว่ารู้สึกผิดมาก อันนี้เรื่องจริงครับ.

แล้วก็ร่วมกันซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพเพื่อปิดบังการตายด้วย
ส่วนร่างของนายสุเทรนตอนนี้ส่งไปชนะสูตรตามขั้นตอนอย่างละเอียดที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะฮะ